เรื่องของการแข่งเรือช่วงนี้นะคะพอหน้าฝนฤดูเกี่ยวกับน้ำเนี่ยก็มาแล้ว
น้ำในหลายพื้นที่เยอะเขาก็นิยมแข่งเรือกันนะคะ
เมื่อวานนี้มีแข่งเรือที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ทีนี้นะคะช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่เรือออกตัวเป็นการแข่งขันรอบที่สี่
ลมมาแรงค่ะคุณผู้ชมออกตัวเวลาออกตัวเนี่ย

และลมปะทะเข้าใต้ท้องเรือพอดีเรือหักเลยหักกลางลำเลย
ระหว่างการแข่งขันนะมีภาพด้วยนะคะ
เป็นช่วงของการแข่งขันคู่ที่สี่ เออเออ
ทีนี้พอกรรมการนะเขาก็จะเรียงกันแบบ
ในช่วงของการออกตัวนะเขาจะเรียงกัน
พอกรรมการเป่านกหวีดเป็นสัญญาณออกตัวเนี่ยค่ะ
เรือก็เร่งเครื่องกันเต็มที่สิคะคนขับเรือเนี่ย
หมอบแนบกับตัวเรือเพื่อให้ต้านลมน้อยที่สุดนะ
ขณะที่แล่นใกล้ถึงเส้นชัยเนี่ยค่ะใกล้ถึงเส้นชัยก็คือเนี่ย

เรือซึ่งอยู่ทางด้านขวามือของจอเนี่ยแงนหน้าขึ้น
และลมก็ปะทะเข้าใต้ท้องเรืออย่างแรงเรือยกตัวหักกลางลำ
แล้วก็จมดิ่งทั้งเรือทั้งคนเลยเคราะห์ดีคนขับเรือไม่ได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่นักนะคะ
แล้วก็สามารถว่ายน้ำกลับเข้าสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย
เจ้าหน้าที่คนจัดงานใช้เวลากว่า สามสิบ นาที สามารถเอาซากเรือขึ้นมาได้เพราะว่าต้องแข่งขันต่อนะคะ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าช่วงเกิดเหตุมีลมกระโชกแรงทำให้ผิวน้ำไม่นิ่ง
บวกกับแรงปะทะของความเร็วเรือเนี่ยทำให้เรือกระแทกผิวน้ำแล้วก็เหินลอยขึ้นไปหักกลางลำนะคะ
ทั้งนี้การแข่งขันที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นภาพจากการแข่งขันเรือของศาลเจ้ากิมเซียงกง
ในอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีปีนี้เป็นปีที่ห้า
เขาจัดต่อเนื่องเลยโดยจะมีเรือหางยาว
เฉพาะอำเภอดำเนินสะดวกนะแข่งขวา
แข่งขันร่วมกันกว่า ยี่สิบ ลำค่ะ
เออแต่เราไม่ค่อยเห็นนะเรือหักกลางแบบนี้นะ

คือลมมันคงจะแรงมากเหมือนกันนะ